เราก็เลยจะมาเกะกะเกะกะ

พลอยจะเกะกะอะไรเขาเนี่ย ใจนะใจนะจ๊ะ เกะกะ

ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เป็นเรื่องหัวใจมากกว่า เพราะอย่างพี่นุ้ยเนี่ยพี่นุ้ยมาเล่นที่เนี่ยมาร้องเพลงที่เนี่ย ก็ไม่เคยมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง

ถ้าอยากได้ใจเขาเราต้องเอาใจเราไปแลกเขามาก่อน
ถ้าผมไม่ได้เขาผมตายเลยนะเขาตั้งเงินเดือนให้ผม
พอตั้งเงินเดือนผมก็มีเงินไปลุย
เลี้ยงเมียอย่างเงี้ย เยอะ ไม่กลัวมั้งคะว่า ถ้าเราให้ใจเขาไปแล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ได้อะไรกลับเลย โอ้ไอ้นั่นมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ก็เยอะนะ แต่พี่ก็ไม่ได้ เคยโดนไหมคะ
ไปคิดทวงบุญคุณหรือไปคิดอาฆาตแค้นอะไรเขาก็เราก็คบกัน

ก็ได้ไม่เป็นไรเลยแต่ถ้าอยากคบกันนานนานก็ทำให้มัน
กันนานแบบนี้ก็แค่นั้นเอง เราก็มาเกะกะกองถ่ายรายการด้วย
บายบายท้องนาเย่ บรรยากาศดี บรรยากาศดีเนาะ